ขยับมาดูที่จันทบุรีกันหน่อยค่ะอัปเดตก่อนนะคะ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่จันทบุรีตอนนี้คลี่คลายแล้วนะคะ
แต่ก่อนจะคลี่คลายเนี่ยโอ้มันก็ชุลมุนวุ่นวายเหมือนกันนะคะ
เพราะจู่เดี๋ยวมวลน้ำมันไหลเข้าไปตอนที่เขากำลังหลับกันนะคะ
นี่ไม่ใช่บ้านประชาชนเห็นไหมที่เป็นมุ้งอะ
ตรงนี้คือที่กักตัวกลุ่มเสี่ยงสูงของโรคโควิดสิบเก้า

แล้วน้ำมันเป็นอะไรไม่รู้นะมันชอบมากลางคืนนะ
ใช่ชอบมากลางคืนแบบไม่ได้นัดหมายค่ะ

สักประมาณตีหนึ่งของวันที่สิบสองตุลาคมนะคะ
คือชาวบ้านเนี่ยกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มผู้กักตัวเนี่ยนะ

น้ำจากคลองนารายมันไหลทะลักเข้ามา
พี่รู้ไหมสูงสักประมาณครึ่งเมตรนะคะ
สักประมาณครึ่งเมตรใช่เกือบถึงเตียงนอนอะสุดท้ายแล้ว ใช่ค่ะ เซนติเมตรเนี่ยนะ
ต้องมีการขนของกันกลางดึกแบบจ้าละวันเลยนะคะ
คลิปดังกล่าวพอมันเกิดขึ้นเนี่ยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่
จุดนี้ก็คือวัดสะปาบตำบลคลองนารายอำเภอเมืองจันทบุรีนะคะ
ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
อย่างที่บอกไปคือกลางดึกของวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาคือ
น้ำเนี่ยมันเข้าไปช่วงกลางดึก สิบสอง พอเช้า สิบสาม ปุ๊บสถานการณ์คลี่คลาย
ต้องมีการกลับเข้าไปทำความสะอาด
เพื่อให้สำหรับผู้กักตัวกลับเข้าไปอาศัยอยู่ที่เดิมได้นะคะ
อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องชาวจันทบุรีนะคะ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ระดับน้ำในแม่น้ำจันทบุรีคือเมื่อเช้าเนี่ยวัดได้สามเมตรสิบเซนติเมตร
ถ้าวิกฤตเนี่ยมันต้องอยู่ที่ระดับสามเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตร
ก็ลดลงมาสักหนึ่งไม้บรรทัศน์แล้วนะคะ
ก็เลยทำให้ประชาชนตอนนี้ดีใจด้วยนะคะ
ทยอยกลับเข้าบ้านเรือนของตนเองได้แล้ว
สำหรับอุทธกภัยครั้งนี้ทางปภจังหวัดจันทบุรีค่ะ
มีการสรุปสถานการณ์เบื้องต้นนะคะ
บอกว่าสำหรับผู้ประสบอุทธกภัย

อำเภอเมืองท่าใหม่ขลุงมะขามแหลมสิงแล้วก็เขาคิชกูดนะคะ
ชาวบ้านได้รับผลกระทบ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลังคาเรือน
ถนนชำรุดไปโอ้โห

สะพานชำรุดสามแห่งค่ะแน่นอนนะคะ

หลังจากนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงพื้นที่ไปสำรวจ
แล้วก็เยียวยากันต่อไปนะคะ